คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ตอนดึกเนี่ยโอ้โหใกล้ช่องเราเลย

ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีผู้สูงอายุเป็นหญิงชาราป่วยติดเตียงด้วยโอ้โหอันนี้แหละน่าห่วง
แต่ยังดีนะคุณผู้ชม วินมอเตอร์ไซค์รู้ว่าบ้านหลังเนี้ย มีผู้ป่วยติดเตียงแล้วเป็นหญิงชราอยู่เข้าไปช่วยเลยฮะ
นี่บ้านหลังนี้เลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีไฟไหม้บ้านเลขที่ห้าซอยอินทามระแปดครับเอาเป็นอินทามระแปดนะฮะถนนอินทามระ

ดับเพลิงไปห้าคันเข้าไปช่วยเลย
เป็นบ้านเดี่ยวครับพื้นที่ร้อยตารางวา

เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำอยู่ประมาณสิบห้านาที

ยังดีไม่ไปลุกลามเนี่ยบ้านข้างก็มีอยู่นะ

ยังติดค้างอยู่ในบ้าน พี่วิน โอ้ดี
กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูครับ
ก็บุกเข้าไป อุ้มตัวท่าน โอ้โห

นี่ต้องชื่นชมพี่วินนะ คือเขาขี่ ใช่ฮะ
แล้วเขาจำได้เขาสังเกตไง

รีบพาผู้หญิงติดเตียงคนนั้น

หรือไม่ก็เปาโลพหลโยธินเพราะว่าห่างกันแค่

แล้วก็มีอาการสำลักควันด้วยนะ

อาการของหญิงชราท่านนั้นปลอดภัยแล้วนะครับ

ทางตำรวจสนบางซื่อเจ้าของท้องที่เนี่ย
เดี๋ยวจะประสานเจ้าของบ้านมาสอบสวนถึง

แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ